เดี๋ยวฝนตกกลับลงกลับรังไม่ถูก

ตอนนี้ประชากรชาวนกนางแอ่นก็
เอ๊ะทำไมช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยจังเลย
ออกไปหาอาหารกินกลับมาเนี่ยโอ้โหกลับไม่ถูก
มาอ้าวห้องหากลายเป็นห้องคนอื่น
บางตัวหลงเหลิงไปไหนไม่รู้

ออกไปแล้วกลับมาหารังไม่เจอกลายเป็น
ว่าอ้าวรังนกขาดรายได้
เป็นปัญหาสำคัญเลยสำหรับคนที่ทำรังนกอยู่
เพราะว่าช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนนอกจากจะส่งผลต่อคนแล้วยังส่งผลต่อนกด้วย
และที่สำคัญหลังจากที่วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
มี ลักษณะของ อากาศที่มีการเปลี่ยนแปลง
เมื่อวานนี้ฝนหายไปจากกรุงเทพมหานคร

วันนี้ก็คาดว่าฝนจะยังมีโอกาสตกน้อยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ
แต่ว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้เนี่ยเตรียมรับมืออีกรอบหนึ่ง
เป็นการมาอีกรอบหนึ่งของอากาศเย็นที่มีการสปินมา
วันนี้หลายพื้นที่อาจจะได้สัมผัสแล้ว
มีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นแล้ว
เป็นการมาอีกครั้งหนึ่งของอากาศเย็น
ซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากไอ้พายุเนี่ยแหละครับกองเรยที่มีการไปดันเอาอากาศเย็นจากตอนบนอีกระลอกหนึ่ง
ซึ่งนี่ก็จะส่งผลต่อสภาพอากาศเมืองไหนของเราต่อไป

แต่ว่าจุดไหนเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพดาวเทียมนะครับแสดงลักษณะการก่อตัวของกลุ่มเมฆ
ในช่วงเช้าวันนี้ที่เห็นเป็นสีก็คือกลุ่มเมฆที่มีการก่อยอดสูง
ซึ่งจะสังเกตว่าส่วนใหญ่ไปก่อตัวอยู่บริเวณทะเล
ซึ่งเป็นลักษณะการก่อตัวของกลุ่มเมฆที่มีลักษณะหมุนวน

นี่คือถ้าหากเอาเมฆออกแล้วเอาเฉพาะฝนฝนเท่านั้น
จะสังเกตว่าฝนส่วนใหญ่ไปอยู่ที่นู่นใจกลางของพายุ
ส่วนบริเวณทางตอนบนก็จะมีกลุ่มฝนอยู่บางกลุ่ม
ซึ่งเป็นกลุ่มฝนที่มีการดูดแล้วก็เหนียวนำเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุ
ดังนั้นเช้าวันนี้ในพื้นที่ หลักในประเทศไทยที่ยังมีฝนอยู่
ก็คือบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนกลางแล้วก็ภาคใต้นะครับ
จุดที่ต้องระวังหน่อยก็คือในบริเวณพื้นที่เพชรชบุรีประจวบคิริขัน
ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูนชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
พัทธลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส
นี่คือตอนนี้ที่กำลังตกอยู่นะครับ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ระวังกันหน่อยนะครับ
จะออกเดินทางสัญจงสัญจรโดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ตอนบนประจวบคีรีขันธ์
หลายพื้นที่มีฝนตกติดต่อกันหลายวันแล้วนะครับ
จะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้
หลังจากนี้เป็นต้นไปฝนในบริเวณทางตอนบนก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมา
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝนตกเยอะเลยทีเดียว
ทำให้อากาศมีอากาศเย็นอย่างต่อเนื่อง
หลังจากนี้ฝนจะค่อยถูกพายุเหนียวนำดูดออกไปเหมือนกันนะครับ
ทำให้วันนี้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะลดลง
ส่วนบริเวณตอนกลางฝนก็จะเริ่มกลับมาเพิ่มมากขึ้นนะครับ
นี่คือเส้นทางพายุนี่คือลักษณะการก่อตัวของฝน
จะสังเกตว่าหลังจากนี้บริเวณตอนบนครับ
ก็จะฝนจะค่อยหายไปหายไปนะครับ
ออกไปจากเมืองไทยตอนล่างฝนก็จะค่อย
เคลื่อนที่กลับขึ้นมากลับขึ้นมากลับขึ้นมานะครับ
ตกตอนกลางของประเทศ
ส่วนนี้ครับเป็นลักษณะของการแผ่มาของลมหนาว
กับทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุ

ขึ้นไปบริเวณทางตอนล่างของคาบสมุทรเกาหลีนะครับ
ซึ่งการเคลื่อนที่แบบนี้เนี่ยนะครับ

จึงทำให้การเคลื่อนที่ของพายุค่อนข้างช้าเลยทีเดียว
ซึ่งการที่มีการเคลื่อนที่แบบนี้
ไปทำให้มีการเคลื่อนตัวของอากาศเย็นเนี่ยนะครับ

กันไว้ไม่ให้อากาศเย็นไหลลงทะเล
จึงทำให้ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
อากาศเย็นจากบริเวณประเทศจีนครับ
มีการไหลลงมาผ่านทางบริเวณทางฝั่งตะวันออกของจีน

แล้วก็เข้าสู่ลาวเข้าสู่ไทยภาคอีสานนะครับ
ทำให้ภาคอีสานยังคงต้องเจอกับท้องฟ้าที่โปร่งโล่ง

แต่ว่าตอนกลางคืนตอนกลางวัน
อากาศแดดค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวยังไง
ทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ต้องระวังด้วยหน่อยนะครับ
ส่วนนี้เป็นลักษณะของกระแสลมนะครับ
สังเกตว่าพลังงานของพายุมีการเหนียวนำให้
มีการทำให้ลมหนาวแรงเป็นพิเศษในระยะนี้นะครับ

ซึ่งคาดการณ์ว่าจะขึ้นฝั่งในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้
ที่ประเทศญี่ปุ่นก็จะทำให้กระแสลมมีการเปลี่ยนแปลง
เราจะเจอกับความแปรปวนของลักษณะอากาศ

หลายวันเนี่ยจะเจออีกครั้งหนึ่งประมาณต้นสัปดาห์หน้า

มีมีวิธีเรียกนกกลับมาไหมฮะทั้งสามท่านครับ

ยังไงฮะ ขันสิลูกขันสิลูก
อันนั้นไม่ใช่แล้วพี่ นกเขา นกเขาอันนั้นหรือเปล่า

นั้น คนละพัน อ๋อ เอางี้แล้วกัน ครับ

เวลาเวลาเห็นเขาขายของเขาเอาแมวมา
เรียก เดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมลองผมลองดูเออ แล้วอันนี้จะเอาอะไรก่อน

มาแล้ว โอ้โห